และจากกรณี กรณีนี้เนี่ยแหละในโซเชียลมีเดียเขาก็เลยมีการแชร์คลิปเพิ่มกันมาอีก
เป็นอีกสองกรณีที่เกิดขึ้นกับคนไข้ที่ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ระยองค่ะ
คนไข้ตกเตียงคือเทคนไข้ลงไปทำไม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในจังหวัดระยองนะคะ เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยให้เห็นนาทีบุรุษพยาบาลเข็นเตียงคนไข้ลงจากจุดลาดชัน
ทีนี้พอดีมันเป็นจังหวะเลี้ยวซ้ายอะค่ะมันก็เลยทำให้รถเสียหลักแล้วก็เทคนไข้เนี่ยเหมือนเทกระจาดร่วงลงไปอยู่กับพื้นเลย
ตอนนั้นคนก็พลุกพล่านต่างคนก็เลยรีบกุลีกุจอมาช่วยกันพยุงคนไข้ที่รูปร่างก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะ ขึ้นมาได้
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดียนะคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ก็เข้ามาชี้แจงบอกว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนี้แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
กรณีนี้เป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ เจ้าหน้าที่เนี่ยประเมินอาการคนไข้เบื้องต้นว่าไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มีแผล แต่ว่าวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย ก็รีบส่งคนไข้รักษาตามอาการ
คนไข้กลับบ้านได้เลยในวันเกิดเหตุ แล้วก็นัดรักษาอย่างต่อเนื่องแล้ว แล้วก็มีการทำรายงานความเสี่ยงเพื่อแก้ไขระบบการดูแลคนไข้เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
คือบางทีเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้น เป็นอุบัติเหตุจริงๆมันก็ มี แต่ก็มีบางอันแหละที่มันเกิดจากความสะเพร่าหรือว่า เกิดจากอารมณ์ที่ไม่นี่ไม่ ไม่ เออควบคุม ไม่ได้ของพยาบาล นะอืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ควบคุม ไม่ได้ นะฮะอืม
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเล่าเรื่องว่าเธอไปเยี่ยมญาติที่ป่วยด้วยอาการเลือดออกในสมองเพราะประสบอุบัติเหตุล้มเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ภาพที่เธอเห็นคือขาเตียงรถเข็นเนี่ยมันพับแล้วก็ล้มลงไปต่อหน้าต่อตาทำให้คนไข้ล้มศีรษะกระแทกพื้นเครื่องช่วยหายใจหลุดกระเด็น และที่สำคัญคนไข้โชคร้ายคนนั้นคือญาติของเธอ อาการของเขาก็คือเลือดออกในสมองแล้วยังล้มหัวฟาดพื้นอีก โอ้โฮ ครับ
มันดีกว่านี้กับเงินภาษีที่เสียไปก็ต้องมาช่วยกันแก้ด้วยนะครับ